พระมหาพิชัยราชรสและราชรสน้อยนะคะเพื่อใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ขณะที่ในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะก็จะมีพิธีรับมอบไม้จันหอม
สำหรับจัดสร้างพระโกรธจันทร์ที่สำนักสิบหมู่จังหวัดนครปฐมในเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีร่วมประกอบพิธีทางศาสนาและส่งน้ำที่ไม้จันหอม
พร้อมกับโปรยดอกไม้โดยรอบไม้จันหอมแปรรูปจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แผ่น
ก่อนจะมีการเคลื่อนขบวนส่งมอบให้สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเพื่อนำไปจัดสร้างพระโกศจันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะขบวนรถบรรทุกไม้จันหอมแปรรูปทั้งสามคันค่ะ
ได้ออกเดินทางจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีถึงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะคะ
โดยคาดว่าจะเดินทางไปยังสำนักช่างสิบหมู่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาค่ะ
ช่อดอกไม้จันทร์จำนวนห้าแบบ ฟืนไม้จันทร์ยี่สิบสี่ท่อน และยอดพระจิตกาธานบนพระเมรุมาตรค่ะ
หลักใหญ่ก็คือไปจัดสร้างพระโกรธจันทร์ ที่เหลือก็ไปจัดสร้าง ช่อไม้จันทร์
คือเป็นช่อไม้จันทร์นะสำหรับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบรมวงศานุวงศ์ แล้วก็พระเถระชั้นสมเด็จ
ที่ที่เราทำ ถวาย ในครั้งนี้ก็เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา
ก็คือเอาไม้จันนี้ไปทำช่อ ไม้จันหนอมนี้ไปทำช่อช่อไม้จันทร์
ในการถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ขณะเดียวกันหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีพิธีบวงสวงบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถ
พระยานมาศและเครื่องประกอบในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ภายในสัปดาห์นี้คณะช่างจากสำนักช่างสิบหมู่
ก็จะเข้าไปทำการติดตั้งนั่งร้านเพื่อตรวจสอบส่วนชำรุดอย่างละเอียด
ที่องค์พระมหาพิชัยราชรสและราชรสน้อย
เพื่อเร่งดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์ให้แล้วเสร็จก่อนเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทาง